มาตามหาบุคคลอันตรายหน่อยค่ะ ครับ
จู่เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในวัดนะ
แล้วก็ไปไล่ทำร้ายทั้งพระทั้งเนร
พระและเนรก็งงค่ะไม่รู้จักมาก่อนเลย
เป็นใครทำไมมาทำแบบนี้เดี๋ยวดูคลิปกันค่ะ
โอ้โหเข้ามาโหกเวกโวยวายขู่พระขู่เจ้าด้วยนะ
ใช่ค่ะแล้วเอาจริงทั้งพระทั้งเนรก็ตกใจ
ว่าผู้ชายคนนั้นที่ใส่ขาสั้นคือเป็นใครทำไมมาทำแบบนี้
คลิปนี้เนี่ยโพสต์อยู่ในเพจชุมชนคนรักห้วยศักดิ์นะคะ
มีอยู่ประมาณสี่ห้าคลิปเนี่ยคุณผู้ชมก็บอกเอาไว้เลย
บุคคลอันตรายซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น
เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาช่วงเย็นค่ะ

ผู้ชายวัยกลางคนคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
แล้วก็ไปไล่ทำร้ายพระสงฆ์ในวัดศรีศักดาราม
ตำบลห้วยศักดิ์อำเภอเมืองเชียงราย
ทีนี้จากการสอบถามพระสงฆ์แล้วก็สามเณรทั้งหมด

ก็สายหน้าไม่มีใครรู้จักเลยแล้วก็ไม่รู้ด้วย
สาเหตุที่ผู้ชายคนนี้เข้ามาไล่ทำร้ายเนี่ย
มาเพราะอะไร มีการตั้งข้อสงสัยแบบนี้ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ดูพูดจาสับสนดูวกวนเหมือนคนเมา
แล้วก็พยายามที่จะหาเรื่องพระแล้วก็สามเณร
เอาจริงหลายคนเห็นคลิปนี้แล้วก็ตั้งคำถาม
สรุปผู้ชายคนนี้เขาจิตปกติหรือเปล่า
หรือเขามีภาวะทางจิตหรือเปล่า
ในเพจเนี่ยบอกด้วยนะคะว่าใครรู้จักหรือมีข้อมูลเนี่ย
แจ้งมาที่ตู้ยามห้วยศักดิ์เลยแล้วก็ให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้

พอคลิปนี้โพสต์ออกไป
คนในห้วยศักดิ์เนี่ยนะแสดงความคิดเห็นเยอะ
แล้วก็บอกว่าอ๋อผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายนุ่ม
นุ่มเนี่ยเป็นลูกของพ่อหลวงธรรมศักดิ์
ที่นั่นเขาจะเรียกพ่อหลวงก็คือผู้ใหญ่อะค่ะ
ผู้ใหญ่ธรรมศักดิ์แล้วในนุ่มเนี่ยเป็นคนสติไม่ดี
ผู้ใหญ่จะจัดการหลายรอบแล้วแต่แม่ของนายนุ่มก็ไม่ยอมให้ไปรักษา
ขนาดแม่นะคุณผู้ชมแม่แท้ยังโดนลูกซ้อมจนหัวแตก
แม่ก็ยังซื้อเหล้าให้ลูกกินอยู่เลย
ทีนี้คนที่เขามาแจ้งเนี่ยนะคนห้วยศักดิ์เนี่ยเขาก็บอกว่า
ขนาดตัวเขาเนี่ยยังเคยโดนในนุ่มเอามีดมาไล่ฟันหน้าร้านอยู่เลย
อันนี้เป็นข้อมูลที่เขาบอกเพิ่มเติมในคอมเมนต์นะคะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยต้องสอบถามหน่อยค่ะ
ไปที่ร้อยตำรวจโทอำนวยอาจนิดรองสารวัตรปราบปรามสพเมืองเชียงราย
ซึ่งก็ปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้าตู้ยามห้วยศักดิ์
ซึ่งร้อยตำรวจโทอำนวยเนี่ยนะก็บอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนวิกลจริต
เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็ปกติดีเคยเป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ในหมู่บ้าน
แต่พอถูกลูกเมียทิ้งก็เลยตรอมใจแล้วก็ไปดื่มเหล้าหนัก
กลายเป็นคนติดเหล้าทีนี้ก็เสียสติไปเลย
แล้วตำรวจบอกด้วยนะคะว่าเหตุการณ์นี้คดีอาญายังไม่เกิด
เพราะว่าพระในวัดเนรในวัดไม่มีรูปไหนเลยที่ได้รับอันตราย
แค่ผู้ชายคนนี้ในนุ่มมาอารวาส
แต่ยังไงก็ตามจะไปพูดคุยกับผู้ใหญ่ธรรมศักดิ์ผู้ใหญ่บ้าน
จะได้หาทางไม่ให้นายนุ่มมาอารวาสแบบนี้อีก
แล้วครอบครัวเนี่ยก็ไม่มีตังค์ที่จะพาครอบครัวก็ไม่มีเงินไงไม่มีตังค์จะพาไปรักษา
แต่ว่าถ้ามันเป็นแบบนี้แล้ว
ตำรวจอาจจะต้องไปเจรจาไปคุยกับคนในครอบครัวด้วยนะคะ